เขาบอกว่างูที่เนี่ยทำท่าเหมือนกับว่ามันกำลังรัดกำลังกกไข่อยู่อะครับ
นี่แหละครับเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ที่ได้รับแจ้งว่าเป็นงูที่กำลังนอนกกไข่
ในขณะนี้เจ้าหน้าที่นั้นกำลังนำอุปกรณ์คือห่วงเชือกนะครับ
คล้องที่บริเวณหัว งูนะครับ และทำการจับงูตัวนี้ ต้องไป กกอะไรอยู่ไม่รู้ว่า
ผมได้ตรวจสอบโดยละเอียดแล้วก็ไม่พบนะครับพบมีแต่เพียงลูกมะพร้าวลูกนี้นะครับ
ซึ่งเชื่อว่างูยักษ์ตัวนี้คงคิดว่าลูกมะพร้าวลูกนี้อาจจะเป็นไข่ของลูกมันก็เป็นได้นะครับ

อะ จบแล้วนะไม่ใช่ไข่แต่ว่าเป็นมะพร้าว
ฮะไม่ใช่ไข่งูแต่เป็นมะพร้าวงู
เหตุมันเกิดนะครับที่บ้านเลขที่เดี๋ยวนะมะพร้าวงู

งูเหลือมฮะไม่แน่ใจนะเหลือมหรือหลามนะแล้วแต่ละกันคุณผู้ชมดูให้หน่อยนะฮะว่ามันเหลือมหรือหลาม
เรื่องของเรื่องงูตัวนี้มันยาวตั้งสี่เมตรท่าทางราวกับว่ามันกำลังกกไข่ของมันอยู่
เพราะมันขดม้วนเนาะเจ้าหน้าที่ก็ทำการดึงมันออกมาแล้วลากมันออกมาแบบนี้